ซึ่งรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ได้มีการตรวจเยี่ยมศูนย์บริหารการขนส่ง
บัตรเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว.

ส่งบัตรเลือกสวถึงกรกตจังหวัดตาม ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง
พร้อมการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
แม้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งสวจะน้อยกว่าที่คาดคิดไว้เยอะเลยนะ ค่ะ
นายนัทเล่าศรีสวกุลนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการ
การเลือกตั้งตรวจเยี่ยมศูนย์บริหารการขนส่งบัตรเลือกสมาชิกวุฒิสภา
หรือสวที่ศูนย์ปรายศนีย์หลักสี่
โดยระบุว่าการเลือกสวระดับอำเภอ
กตได้เตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดแล้ว
โดยจะมี ห้าสิบสอง อำเภอที่ไม่มีผู้สมัครสว.
คุณคิดดูตั้ง ห้าสิบสอง อำเภอเลยนะฮะ
ซึ่งกรกตได้ยุบศูนย์อำนวยการคัดเลือกในระดับอำเภอไปแล้ว
ส่วนในอำเภอที่มีผู้สมัครไม่เกินสามคนต่อกลุ่มต่อสาย
ก็จะไม่มีการคัดเลือกเช่นกัน
เพราะตามกฎหมายสามารถผ่านไปในรอบจังหวัดได้เลย
ซึ่งนโยบายนี้กรกตได้มอบให้ไว้เพื่อประหยัดงบประมาณ
นะครับเพราะว่าตอนนี้งบประมาณในการจัดการเลือกตั้งสวที่กกตขอไปเนี่ย
ล้านกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โจมตีอย่างหนักอยู่เหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะการที่ไม่ได้เป้าตามยอดที่ตั้งไว้
ว่าจะมีผู้สมัครสวเกือบ เก้าหมื่น คน
แต่ว่าเหลือผู้สมัครสวไม่กี่พันคนเองคุณ

ขณะที่นายมานพสอนวิบูลศักดิ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานปฏิบัติการ
นครหลวงบริษัทปรายศนีย์ไทยก็เปิดเผยนะครับว่า
ปรายศนีย์ไทยได้จัดเส้นทางการขนส่งวัสดุอุปกรณ์
และก็บัตรเลือกสวทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง
ซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยในรถขนส่งแต่ละคัน
จะมีผู้ควบคุมรถหนึ่งคนและเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนาย
โดยมีรถตำรวจนำทางเพื่อส่งถึงสำนักงานกรกตจังหวัด
เพื่อเช็คเส้นทางการขนส่งด้วยนะครับ
เพื่อให้การเลือกตั้งสวครั้งนี้เป็นไปด้วยความโปร่งใส
และจะนำแนวทางการดำเนินงาน
ไปใช้กับการขนส่งบัตรเลือกตั้งสสที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยนะครับ